คุณผู้ชมได้พูดคุยกับพี่หม่ำ
ขนาดงานวันแต่งนะคุณผู้ชมวันแต่งคุณดิมเนี่ยคือเขาก็ให้พี่หม่ำเนี่ยเป็นประธานในการแต่งเลยนะ

นะคะแห่ขันมงขันหมากจัดเต็มจัดใหญ่มากจริงนะคะ
เลยคว้ามาอัปเดตนิดนึงนะคะ หลังจากที่อะไรรู้ไหมคะ ติดโควิดยกวงเลยค่ะ ที่ไม่มาคนนึง ยังไงพี่ ว้าย
เพราะว่าอาการยังหนักอยู่นะคะแต่เขาก็สู้ตายนะคะเพราะว่าตอนนี้กลับมา
ตามปกติแล้วล่ะค่ะแล้วก็ต้องบอกว่านะคะวง Tattoo Colour นะคะ
เป็นวงที่เป็นตลกนะคะ คือเล่นไปขำไปนะคะ จริงนะคะ จนหลายคนบอกว่านี่มันไม่ใช่วงดนตรีแล้วนะคะอ่า คือเขา entertain เก่ง
นี่คือตลกคาเฟ่แล้วค่ะ
งานนี้นะคะจะเป็นเพราะว่าได้รับพลังตลกจากพ่อหม่ำหรือเปล่า
แล้วพอหม่ำเนี่ยเขาประกาศคิดถึงผ่านสื่อหลายทีเนี่ยค่ะ
จะมีโอกาสกลับไปเยี่ยมไปหาบ้างหรือไม่นะคะ

ที่บูธนี้ได้เลยค่ะก่อนที่จะเข้า ฮอลล์ คิดไม่ได้นะคะ ตลกอยู่แล้วตลกอยู่แล้ว รับส่งกันรู้เรื่อง คนจ้าง
ไปเล่นตลกแล้วป่ะคะ พี่หม่ำคิดถึงพี่หม่ำคิดถึง ก็เริ่มมีแล้วครับตอนนี้ ขอบคุณมากครับผมก็คิดถึงลูกพี่ตลอดเดี๋ยวรองานบ้างเดี๋ยวจะแบบยกกระเช้าไปหาพี่มดพี่หม่ำครอบครัว
แค่เรียกมานะครับพี่ศักดิ์บอกมาคำเดียวน้องวิ่งไปหาเลยใกล้บ้าน พี่ศักดิ์ก็คือคนที่ถือมือถือให้พี่หม่ำนะคะ
ไม่มีไม่มีโทรศัพท์นะคะเวลาจะวีดีโอคอลหาเนี่ยค่ะก็คือผ่านพี่สาว
ต้องโทรหาคนติดต่อคนผู้ช่วยอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าแกแบบว่าแบบว่าเป็นชิลมากพี่หม่ำของเราเนี่ย
นะคะ แกเป็นตัวของตัวเองไงไม่พกคือไม่พกนะ